ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจากสีขนของมัน
จะทำให้อีกากลายเป็นสัตว์ที่มักจะถูกนำมาเป็นตัวแทน
ของความชั่วร้ายหรือว่าพูดผีปีศาจนะครับ
แต่หลายคนคงไม่ปฏิเสธว่ากาเป็นสัตว์ที่ชาญฉลาดชนิดหนึ่ง
นักวิจัยได้ทำการศึกษาพฤติกรรมของกาอย่างจริงจังนะครับ
แล้วก็พบสิ่งที่น่าทึ่งหลายอย่าง
อย่างเช่นมันจะไปรวมตัวรอบร่างของกาที่ตาย
พวกมันสามารถจดจำหน้าของมนุษย์ได้
แล้วก็สามารถที่จะส่งผ่านความรู้ให้กับกาตัวอื่นได้ว่า
ใครคือเพื่อนและใครคือศัตรูครับ

จะเดินเท้าเป็นระยะทางเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร
โดยจะมีอีกาฝูงใหญ่คอยเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยเสมอ

อีกาเหล่านี้จำเขาได้ดี

เขาก็เป็นแหล่งอาหารอันอร็ดอร่อย

อีกาในฝูงหลายต่อหลายรุ่นต่างรู้จักไดเออร์เป็นอย่างดี
นับตั้งแต่ที่เขาเริ่มออกเดินวันแล้ววันเล่าติดต่อกันเป็นเวลา สิบหก ปีเต็ม
พวกมันก็คอยบินวนเวียนติดตามเขาเรื่อยมา
ไดเออร์เล่าว่า ถ้าอีกาเหล่านี้พูดได้ มันคงจะสอนลูกหลานของมันว่า
ชายคนนี้ล่ะลูกๆ ต้องทำความรู้จักกับเขาให้ดีนะ
เพราะเขามีอาหารอร่อยๆมาให้เรากิน
และไม่ใช่แค่เพียงไดเออร์เท่านั้นที่ฝูงอีกาจำได้
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันได้ค้นพบว่า
อีกามีความสามารถในการจดจำใบหน้าของมนุษย์แต่ละคน
และมันยังสามารถถ่ายทอดแก่ลูกหลานได้อีกว่า
มนุษย์คนใดคือมิตรและคนใดคือศัตรู
ทันทีที่โจอาสาสมัครของเราสวมหน้ากากยาง
และเดินถือซากอีกาที่ตายแล้วไปตามสวนสาธารณะหลายๆแห่งในเมืองซีแอตเทิล
ฝูงอีกาจะมีท่าทีแตกตื่น
พวกมันจะส่งเสียงร้องที่มีลักษณะเฉพาะตัว
จากนั้นจะรวมตัวกันเป็นฝูงรอบๆซากของเพื่อนมัน
พฤติกรรมแบบนี้ของอีกาเรียกว่าการก่อม็อบ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอีกามีวิวัฒนาการจนมีพฤติกรรมทางสังคมที่สลับซับซ้อน
โดยเธอยังกล่าวด้วยว่า อีกาก็เหมือนกับสัตว์อย่างโลมาหรือลิง
ที่มีสมองขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดร่างกายของพวกมัน
ขณะที่นกที่มีขนาดร่างกายเท่ากันจะมีสมองที่เล็กกว่ามาก
ที่ห้องวิจัยของมหาวิทยาลัยวอร์ชิงตัน
นักวิจัยได้ใช้อุปกรณ์ตามรอยสารกัมมันตรังสี
ซึ่งสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของอนุภาคนิวตรอน
เพื่อวิเคราะห์กิจกรรมที่เกิดขึ้นในสมองของอีกา
ภายหลังจากที่มันได้เห็นซากนก
Using the same parts of the brain to remember things that we do. ศาสตราจารย์จอห์น มัสลุฟแห่งมหาวิทยาลัย วอชิงตันได้กล่าวว่า
อีกาใช้สมองส่วนเดียวกับมนุษย์ในการจดจำ
หรือเรียนรู้ว่าสถานการณ์ใดคือสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัว
ซึ่งในการทดลองนี้จะทำให้เราเข้าใจและเห็นใจนกมากยิ่งขึ้น
จนบางครั้งเราอาจคิดว่าเราเป็นญาติห่างๆกับมัน
ด้านนอกห้องทดลอง ฝูงอีกากำลังโผบินบนผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล
ไม่แน่ว่ามันอาจกำลังจับตามองคุณอยู่